สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
เช้านี้ค่ะจะเจอกับเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่ค่ะ สุขพรรษาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้
ไม่รู้จะหันศาหรือเปล่ากับข่าวแรกของดิฉันจะบอกเลย
ถ้าโดนกับตัวไม่หันศาอย่างแน่นอนนะคะสำหรับสาวเมพิชชนาธิ์
บอกเลยว่าคนที่ไว้ใจสุดท้ายร้ายที่สุด เข้าเพลงหรือเปล่า
เออไม่ได้จะเข้าเพลงแต่มันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับชีวิตเธอนั่นเองนะคะ
ยังไงว่ามา เพราะว่าหลังจากที่นักแสดงสาวเมพิชชนาธิ์ค่ะ
ได้ให้ผู้จัดการส่วนตัวนะเดินหน้าแจ้งความเอาผิด
โพสต์ข้อความหมินประมาทคือแบบตามด่าตามแขวะเธอมาเป็นปีแล้วนี่นะคะ
ล่าสุดนะฮะแขวะเธอกับเมย์กับเจใช่ไหมคุณ
ล่าสุดสาวเมย์ออกมาอัปเดตเรื่องนี้ให้ฟังบอกเลยว่าตอนนี้
อย่างที่เมย์บอกแล้วว่าเมย์ไม่ยอมใช่ไหม
เมย์จะตามให้เจอท้ายที่สุดเจอจริงคุณ
แล้วก็ไม่มีการยอมความใดทั้งสิ้น

แต่ท้ายที่สุดแล้วมันไว้ใจไม่ได้นะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เธอบอกว่าเธอเองก็ไว้ใจ

คุยกันไปกับคนที่ด่าเราทุกวันทุกวันโดยตลอด

งานนี้สาวเมย์บอกเลยว่านอกจากจะช็อกแล้ว
ยังเจ็บแบบจุกอีกด้วยค่ะ
มีคนตามประมาณแสนเจ็ด
ก็คือแสนเจ็ดนั้นคือโดนหลอกหมดเลย
เขาทำเหมือนแบบชอบลงรูปเราคู่กันเหมือนกับว่าเชียร์เรา
แล้วก็บอกให้เราบล็อกคนนู้นบล็อกคนนี้

ไอจีนี้เราก็รู้สึกว่าทำไมเขาชอบให้กำลังใจเรา
เราก็เกิดไปรักเขาว่า
นี่แหละนี่น่าจะเป็นแฟนคลับเจ
คนแรกที่ยอมรับเรา
เราก็เลยคุยกับเขาเหมือนแบบเราสนิทกัน

สุดท้ายเอ้ากลายเป็นคนเดียวกันหมดเลย

ช็อกที่หนึ่งเป็นผู้ชาย
ช็อกที่สองตรงเอ้าคนใกล้ตัว
ก็จับได้แล้วแต่ว่ายังไม่มามอบตัว
ก็รอดูว่าเขาจะมามอบตัวเมื่อไหร่
ถ้าเขาไม่มาตามหมายเรียกเขาก็จะโดนหมายจับ
ซึ่งก็คุณพ่อก็เล่าให้พ่อฟัง

ถ้าเจอกับตัวแบบนี้คือคงแบบเจ็บใจอย่างที่

คิดว่าเข้าใจเวลาเมย์มีปัญหา

ท้ายที่สุดตัวเองนั่นแหละที่เป็นคนอยู่เบื้องหลังทั้งหมด

ใครที่คิดว่าดูมารักเราเนี่ยอย่าเพิ่งปักใจเชื่อ
เป็นกำลังใจให้กับเมย์แล้วก็เจด้วยแล้วกันนะคะ